ช่วงสายที่ผ่านมานะคะมีรายงานเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังรวมทั้งรถฉีดน้ำกว่า ยี่สิบ คันนะคะเข้าสกัดเพลิงไหม้ในครั้งนี้
ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงจึงสามารถสกัดเพลิงได้ค่ะ
ภายในซอยศาลเจ้าถนนคลองสี่วา ตำบลข้อกระบือ อำเภอเมืองสมุทรสาคร
อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยระดมรถดับเพลิงประมาณ ยี่สิบ คันนะคะ
ฉีดน้ำสกัดไฟที่ลุกไหม้ภายในอาคารด้านหน้าซึ่งเป็นส่วนผลิต
โดยไฟได้ลุกไหม้เครื่องจักรกลและวัสดุภายในตัวอาคารเสียหายเกือบทั้งหมดค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงจึงควบคุมไฟไว้ได้นะคะ
ซึ่งขณะที่เกิดเหตุมีหญิงอายุ สามสิบห้า ปีสำลักควันไฟ
เจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อให้การช่วยเหลือค่ะ
นายนพวิทย์จงเพิ่มวัฒนาผลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
รองผู้จัดการบริษัทกล่าวนะคะว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มควันลอยออกมาจากในห้องพิมพ์
พนักงานนั้นพยายามช่วยกันดับไฟแต่ว่าไม่สำเร็จ
ค่ะเพราะว่าในห้องมีทินเนอร์และสีซึ่งเป็นเชื้อเพลิงเป็นอย่างดีนะคะ
ส่วนสาเหตุต้องรอเจ้าหน้าที่จากกองวิทยาการเข้าตรวจสอบอีกครั้งค่ะ
ส่วนความเสียหายเบื้องต้นคาดว่าจะมากกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ